ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ผมมีลูกคนเดียว ลงมาจากเครื่องบินได้ยังไงไม่มีอะไรเลย
มันเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วตกลงมา
ได้ยังไงไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริง
ไอ้การที่คดีไม่คืบหน้าแล้วก็อาจจะจบไป
เหมือนคดีดังหลายคดีในสังคมตอนนี้
เป็นสิ่งที่ผมกลัวที่สุดนะฮะ
แต่ถ้าคำว่าตายฟรีไม่มีแน่นอน
อย่างน้อยก็อยากให้ให้น้องทั้งสองคนที่เขาเสียไปอะ
ได้เป็นอุทาหรณ์ให้แต่ละหน่วยงานให้ความตระหนักถึงชีวิตคนนะฮะ
ในการฝึกภาคสนามเด็กเขาไม่เคยคิดอะไรครับ
เขาไม่เคยมาคอยตรวจสอบหรอกครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือนี้พร้อมไหม
เพราะเขามีแต่ความกล้าที่จะกระโดดแค่นั้นเองครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้เป็นข่าวที่ดังมาก
แล้วก็กินระยะเวลาในการเสนอข่าวอยู่พอสมควรนะคะ
แต่ต้องยอมรับว่าข่าวเงียบไปแล้วก็เรื่องยังไม่จบค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
เกิดที่ชะอำเกิดในค่ายนเรสวน
นักเรียนในร้อยตำรวจสองนายเสียชีวิตค่ะ
จากเหตุโดดร่มลงมาแล้วร่มไม่กลางที่ร่มไม่กลางเพราะว่าสลิงที่ติดอยู่บนเครื่อง
เครื่องบินที่เขาจะกระโดดลงมานะคะมันหลุดลงมาทั้งยวงค่ะคุณผู้ชม
เมื่อไม่มีสลิงในตัวยึดแล้วพอทิ้งน้ำหนักลงมานั้นไม่กระตุกร่มไม่กลางค่ะ
และที่สำคัญในรายละเอียดก็คือว่าลักษณะการลงมาไม่ได้พร้อมโดด
ถ้าเรียกชื่อเล่นก็คือหนึ่งคือโยโยนะคะอีกคนนึงชื่อฟิลค่ะ
วันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยคือคุณพ่อของโยโย
คุณพ่อของโยโยอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
เห็นตั้งแต่วินาทีที่ร่างของลูกล่วงออกมาจากเครื่องบิน
ใช้คำว่าร่วงเพราะว่าไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่พร้อมจะโดด
หรือท่าที่พร้อมจะลงมานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นปี ห้าเจ็ด จนถึงตอนนี้ใกล้สิ้นปี ห้าเก้า
คำถามคือว่าคดีทำไมไม่คืบ
วันนี้เราคุยกับคุณสาธรณ์พุทธชัยยงนะคะ
คุณพ่อของนักเรียนในร้อยตำรวจชยากรพุทธชยงหรือว่าโยโยนะคะ
อีกหนึ่งท่านเป็นทนายความที่เพิ่งมาเจอกันค่ะ
ก็คือทนายอนัญชัยชัยเดชทนายความของคดีนี้ณตอนนี้นะคะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราค่อยที่มาว่าทำไมถึงถ่ายมาเป็นคดีของคุณอนัญชัยนะคะ
คุณพ่อ มันเพิ่งมีข่าวไป
ถ้าถ้าไม่เอาข่าวที่ล่าสุดที่มาเรียกร้องให้ช่วยเร่งคดีเนี่ยนะคะ
ก็คือจริงแล้วเหมือนกับมีการเคลียร์การชดเชยไปแล้วบางส่วนนะ
เข้าใจถูกไหมคะที่มีการจ่ายเงินชดเชยให้แล้วบางส่วน

ซึ่งคุณพ่อเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับเงินชดเชยจำนวนนั้นด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้ครับคือโจทย์ในที่นี้มีอยู่สี่ สี่คนด้วยกัน
คือโจทย์ที่หนึ่งคือผม โจทย์ที่สองคือคุณพ่อของน้องฟิล
โจทย์ที่สามคือคุณแม่ของน้องฟิล และโจทย์ที่สี่คืออดีตภรรยาผม ค่ะ
ซึ่งเข้ามาเป็นโจทย์ทีหลัง โจทย์ที่ทางบริษัทอุตสาหกรรมการบิน ค่ะ
จะชดใช้เงินให้กับโจทย์ทั้งสี่คนเนี่ย คนละ สองจุดห้า ล้านบาท
โดยมีข้อแม้ว่าเมื่อรับเงิน สองจุดห้า ล้านบาทไปแล้วเนี่ย
จะต้องถอนคดีแพ่ง และจะต้องไม่ไปเป็นโจทย์ ในคดีอาญาด้วย
ซึ่งตรงนี้เนี่ยโจทย์ที่ สอง สาม และสี่เนี่ย เมื่อวานนี้เนี่ยได้รับเงิน สองจุดห้า ล้านบาทไปแล้ว
แล้วก็ลงชื่อรับข้อเสนอของบริษัทอุตสาหกรรมการบิน
ที่จะไม่ไม่ฟ้องคดีแพ่งและ ไม่ไปเป็นโจทย์ในคดีอาญา

ครับเหลือผมคนเดียวที่ไม่ขอรับเงิน สองจุดห้า ล้านบาท
ตอนนี้โจทย์เนี่ยเหลือคุณพ่อคนเดียวถูกไหมคะจากเดิมมีสี่
ทีนี้กลุ่มของผู้ที่ถูกฟ้องซึ่ง ถ้าฉันใช้คำพูดถูกคือผู้ต้องหาถูกไหม

ผู้ต้องหาทั้งหมด สิบเอ็ด คนในคดีนะคะ สังกัดเนี่ยชัดเจนนะคะ
ผู้ต้องหา สิบเอ็ด คนในคดีนี้มีสังกัดบริษัทอุตสาหกรรมการบิน เจ็ด คน ใช่คร
มีสังกัดบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนหนึ่งคน
มีสังกัดเจ้าหน้าที่กองบินตำรวจสามคนนะคะทั้งหมดสิบเอ็ด
ที่บอกว่าไม่คืบเนี่ยพ่อพูดถึงคดีอาญา ครับ
คดีอาญาเนี่ยมันสุดตรงไหนคะที่เรารู้สึกว่าไม่คืบ
ก็จากวันที่เกิดเหตุจนถึงวันนี้สองปีกับเจ็ดเดือน
ก็ยังอยู่ในชั้นของอายการครับ
อันนี้มันเป็นระยะปกติป่ะคะทนาย
ไม่ปกติครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย
คดีเกินกว่าหกเดือนเนี่ยมันก็ถือว่าช้าแล้วครับ
อันนี้มันตั้งสองปีเจ็ดเดือนเนี่ยมันช้ามาก
ช้าจนกระทั่งว่าประชาชนทั้งประเทศลืมไปหมดแล้วครับ
เราต้องค้นย้อนกลับไปนะคะ
ซึ่งพอคนย้อนกลับไปจะทราบว่าผลการสอบอย่างเป็นทางการ
หรือการตรวจเหตุการณ์อย่างเป็นทางการ
สรุปออกมาก็ปีนั้นนะ ครับ

เหตุการณ์เกิดสามสิบเอ็ดมีนาห้าเจ็ดช่วงประมาณสักเดือน
ปลายปลายเดือนเมษาครับประมาณหลังเกิดเหตุหนึ่งเดือน
ผลสอบที่ออกมาเนี่ยชัดด้วยซ้ำไป

ชัดว่าเกิดอะไรเกิดเพราะอะไร

มันมาช้าเอาตอนที่พนักงานสอบสวนนี่นะครับ
ผมไม่ทราบว่าไม่รู้หรือแกล้งไม่รู้นะฮะ
เนื่องจากว่ากรมตำรวจเนี่ยกับการบินไทยเนี่ยเป็นข้าราชการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการทุจริตต่อหน้าที่เนี่ย
จะต้องเข้าทำการสืบสวนของปปชค่ะ
ปรากฏว่าพอมีการสรุปสำนวนส่งฟ้องไปแล้วเนี่ย
ข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายนี่นะฮะ
ข้อหาเดียวไม่มีทุจริตต่อหน้าที่มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด
จึงถูกตีกลับมาจากอัยการเนี่ยฮะที่ตำรวจสั่งฟ้องหมดเลยนะฮะ
ข้อหาประมาทเป็นเหตุให้คนอื่นถึงแก่ความตายเนี่ย
ถูกอายการตีกลับมาว่าให้ไปสอบสวนเพิ่มเติม
โดยแจ้งไปที่ปปชว่ามีข้าราชการที่กระทำความผิดอีกสี่นาย
ด้วยเหตุนี้ครับเรื่องมันถึงมาที่ปปชอีก
เพื่อมาทำการสืบสวนสอบสวนใหม่
ในส่วนของ ผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบในมีการทุจริต
คือพอเอาละพอตลบกลับมาต้องมาทำหนึ่งห้าเจ็ดเพิ่มเนี่ยนะคะ
มันก็ไม่ควรจะเป็นสองเกือบสามปีนะ

ตอนนี้เรื่องคาอยู่ที่ชั้นไหนคะทนาย
ตอนนี้อยู่ที่อายการจังหวัดเพชรบุรี
ทีนี้คุณพ่อขั้นตอนที่ค้างอยู่
คือไม่ต้องการข้อมูลอะไรอีกแล้วถูกไหมคะ
คือไม่ต้องการพยานและหลักฐานอะไรอีกแล้วถูกไหม
ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อม พร้อมสู้กันในในชั้นศาลแน่นอน ถูกต้องครับ

เพราะว่าการสรุปออกมานะคะผลสอบที่สรุปออกมาเนี่ย
คือบอกชัดเจนมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วทำไมลูกคุณพ่อถึงเป็นหนึ่งในสองคนที่ตายวันนั้น

เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น สามสิบเอ็ด มีนาปี ห้าเจ็ด

ชี้แจงจากท่านพลตำรวจเอกจรัมพรนะฮะซึ่ง
ซึ่งผมผมขออนุญาตอธิบายประกอบนะฮะ
คือเครื่องบินลำนี้เนี่ยชื่อรุ่นคาซ่า สมมุติว่าหัว
บินไปทางคุณจอมขวัญ ท้ายเครื่องบินมาทางผม เครื่องบินลำนี้ที่ท้ายท้ายเครื่องบินเนี่ยจะมีประตูออกทั้งซ้ายและขวา นะครับ แล้วบนเครื่องบินเนี่ยจะมีเส้นสลิงที่เขาเรียกว่าเส้น static line ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า
ซึ่งจะติดอยู่กับผนังเครื่องบินทั้งด้านซ้าย
และก็ด้านขวา นะครับ อันเนี้ยจำลองนะฮะ ค่ะ
คือพอติดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะฮะ
ก่อนจะโดดเนี่ยทางกองบินตำรวจได้ได้ตรวจสอบว่าสลิงพร้อมใช้ไหม
โดยการเอาผ้าเนี่ยมารูปมารูปที่เส้นหนึ่งรูปไป
ถ้าเกิดมันไม่สะดุดเนี่ยแสดงว่าสลิงพร้อมใช้
แต่ทีนี้จากการที่รูปไปเนี่ยมันสะดุด
แสดงว่ามีเส้นสลิงเล็ก ๆ บางเส้นแตกแล้ว มันถึงได้ทิ่มผ้า อ่า ค่

หลังจากนั้นเนี่ยทางกองบินตำรวจถึงได้ส่งเครื่องบินลำนี้
ไปให้บริษัทการบินไทยเพื่อซ่อม
บริษัทการบินไทยเนี่ยส่งต่อให้บริษัทอุตสาหกรรมการบินนะครับ
ทีนี้การการซ่อมนะฮะจะต้องถอดพวงเนี่ยทั้งพวงเนี่ย
ทั้งเส้นสลิงทั้งตัวยึดเนี่ยออกมาทั้งหมด
มาทั้งหมดนะฮะ ทั้งชุด แล้วก็เอาชุดใหม่เนี่ย ซึ่งผมทราบมาอย่างชัดเจนว่า ทั้งชุด ค่ะ
มีอยู่สองเส้นซึ่งเป็นของแท้จากต่างประเทศ
ที่ใช้กับเครื่องบินคาซ่าลำนี้นะฮะ
แต่ของแท้สองเส้นนั้นที่อยู่ในสต็อกของการบินของของกองบินตำรวจเนี่ย
กลับไม่ถูกนำมาติดตั้ง แต่กลับ กลับไปเอาเส้นสลิงเส้นเนี่ยออกออก

แล้วเหลือไว้แต่แต่ชุดนี้ แล้วก็ไปเอาสลิงตามตามท้องตลาดมาใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปแทนแทนเส้นที่ชำรุด แทนที่จะเอาของใหม่มาเปลี่ยน ค่ะ
แล้วพอของเส้นสลิงที่ไปหามามันเกิดใหญ่กว่ามันเกิดใหญ่กว่า
มันเกิดใหญ่กว่ามันเข้าไม่ได้ พอเข้าไม่ได้ก็เอาเหลา

พอเข้าไปปุ๊บมันก็เข้าได้เฉพาะส่วนที่แหลม
เพราะเส้นมันใหญ่กว่ารูที่จะเข้า
พอเข้าได้เฉพาะส่วนที่แหลมเนี่ยเอาเครื่องมือเนี่ยบีบเพื่อหวังจะให้มันอยู่
แล้วก็ติดแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ ชุดหัวท้ายยังเหมือนเดิม

นักเรียนในร้อยตำรวจทุกคนจะต้องเอาตะขอที่เป็นฝาล่มเนี่ยไปเกาะกันนี้ อ่า

ทีนี้พอกระโดดเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นของแท้ทั้งหมดที่มีอยู่ในกองบินตำรวจมันไม่มีปัญหา
แต่อันนี้มันดัดแปลงอย่างที่ผมอธิบายให้ฟัง
พอโดดลงไปปุ๊บคนที่หนึ่งโดดสองโดดสามโดด มันหลุดมันหลุดจากขั้ว
สองอันนี้อยู่กับที่นิ่งเลยฮะ

ทีนี้ไอ้ตะขอที่ที่ที่หวังพึ่งอันเนี้ยว่าจะเป็นตัวกระตุกกระเป๋าล่มให้เนี่ย

เด็กก็เลยลงไปทั้งตัวเปล่าเลย
คือเวลาเขาโดดเนี่ยน้ำหนักเขาที่ทิ้งลงไปเนี่ย
ไอ้ตัวที่แขวนไว้กับไอ้ตัวนี้มันต้องยึดให้อยู่ใช่ไหม

น้ำหนักตัวลงไปมันจะดึงร่มขึ้นมาพอดี

แต่ทีนี้ไอ้ตัวที่ต้องดึงเขาที่ยึดไว้ไปด้วย

วันนั้นบนเครื่องโยโยเป็นคนที่ลงไปเป็นคนที่เท่าไหร่

แต่เป็นคนแรกที่สลิงมันขาด
เขาเป็นคนที่ออกจากเครื่องเป็นคนที่สี่
แต่เป็นคนแรก ที่สลิงมันหลุดออกจากขั้ว
คุณพ่อ เป็นคนที่เห็นตั้งแต่วินาทีแรก
เห็นตั้งแต่วินาทีแรกเพราะว่าเราเราตั้งใจไปดูเพื่อให้กำลังใจลูก
แล้วผมก็ใช้กล้องส่องทางไกลส่อง
แล้วผมก็เห็นหนึ่ง สอง สามเนี่ยล่มกลางไม่มีอะไร
พอคนที่สี่ลงมาเป็นก้อนดำเลยลงมาเป็นก้อนดำจนถึงพื้น
ความสูงจากพื้นดินกับจุดที่เขาโดดเนี่ยเท่าไ

คุณพ่อรู้เลยไหมวินาทีที่ใช้กล้องสองทางไกลว่านั่นคือโยโย
ผมรู้แต่ว่ามีเด็กตกลงมาล้มไม่กลางเสียชีวิตแน่นอน

ร่มไม่กลางเสียชีวิตแน่นอนไม่มีใครตกมาจากความสูงสามร้อยกว่าเมตรมีร่มหน้าหลังหนักเป็นรวมน้ำหนักตัวเป็นร้อยกิโลตกมาแล้วจะไม่ตายแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นโย
คุณพ่อดูแล้วเห็นนะคะคนที่หนึ่งโดดร่มกลางสองโดดร่มกลางสามโดดร่มกลางสี่
เห็นเป็นก้อนดำลงมายังไม่รู้ว่าเป็นโยโยลูกเรา
แล้วเห็นคนถัดไปถัดไปยังไงบ้างคะ
คนถัดไปก็ ก็กลางบ้างไม่กลางบ้าง ครับ อ่า
โยโยเนี่ยเป็นคนแรกที่ร่วงลงมาพร้อมกับเส้นสลิงที่ว่า
แต่เป็นคนที่สี่ตามลำดับการโดดนะคะ
คนที่ห้า ร่มกลางโดยร่มกลางเนี่ยแม้ว่าสลิงจะลงไป
แต่ครูฝึกบนเครื่อง เป็นคนกระตุกร่มให้
จากที่ครูฝึก อันนี้จากคำบอกเล่าของเพื่อนๆเขานะฮะ ค่ะ
พอโย่เป็นคนแรกที่ที่สลิงมันขาดแล้วเขา
เขาเซไปกระแทกร่างครูฝึก แล้วก็ตกลงไปในท่าที่ ค่ะ
เคว้งคว้าง พอครูฝึกอาจจะเห็น โย่อยู่ในสภาพอย่างนั้น
คนต่อมาครูฝึกได้พยายามช่วยดึงดึงแทน
ใช้มือตัวเองเนี่ยดึงแทนเส้น static line
ซึ่งให้บางคนเนี่ยสามารถกางได้

เพราะว่ามีคนขั้นโยโยเป็นคนแรกที่ร่วงลงมาพร้อมสลิง
ถัดมาอีกสองคนครูฝึกกระตุกทัน

ด้วยเอาร่างของตัวเองเนี่ยกันประตู

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้คำถามคือว่า
ในเมื่อมีการจัดซื้อของจริงอุปกรณ์จริงที่ใช้กับรุ่นนั้นมาแล้ว
ทำไมไม่ติด ทำไมถึงเอาของที่ไม่ใช่มาติดได้
และถ้าชัดขนาดนี้คดีรออะไรคะสักครู่ค่ะ
มีการจัดซื้อมาแล้วนะคะแล้วก็อยู่ในสต๊อกนะคะ
และคุณพ่อก็เป็นคนบอกเองว่าคุณพ่อก็ได้ข้อมูลเดียวกัน ครับ

เคยได้คำตอบจากใครไหมคะว่าที่มันอยู่ในที่เก็บของมัน
ทำไมมันไม่ขึ้นไปอยู่บนเครื่องและไอ้ที่ไปอยู่บนเครื่องอะทำไมมันเป็นอีกชุดหนึ่ง

และมีสังกัดกองบินตำรวจอีกสาม
สู้คดียากไหมเพราะทรงมันมาแบบว่าเอ๊ะทำไมมันถึงยาวทำไมมันถึงนานทำไมมันถึงคา คือเนื่องจาก
ว่า ผู้ต้องหา

แล้วการไปสู้กับหน่วยงานของรัฐ บุคลากรของรัฐนี่นะฮะ เหนื่อยฮะ
โดยเฉพาะการทุจริตต่อหน้าที่ในคดีนี้เนี่ย ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมาก
แล้วเราก็เคยดูเรื่องนี้กันมา คือลวดสลิงเส้นเดียวเนี่ย สี่พัน กว่าบาทนะฮะราคาเนี่ย
กับ ลวดสลิงของแท้เนี่ย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับดิน
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการสู้คดีจุดนี้เนี่ย

แล้วทำไมของใหม่ถึงซื้อมาและเป็นของปลอมด้วย
ผมอยากจะตั้งคำถามนี้นะ
ผมไม่รู้ว่าในสำนวนการสอบสวนเนี่ย
จะมีเรื่องที่ว่ามีการเบิกลวดสลิงนี้ไปก่อน
มีการอาจจะขายไปก่อนหรือเอามากลับมาคืนทีหลัง

มันมีลักษณะที่ว่าลวดสลิงเส้นนี้เนี่ย
อาจจะโดนซื้อไปหรืออาจจะเอาไปใช้อย่างอื่น

อันนี้ผมไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าแต่ว่า

เราตั้งคำถามว่าไอ้ลวดสลิมของแท้เนี่ยตอนนั้นมันอยู่ที่ไหน แต่ในใจผมผมคิดว่าณวันนั้นณเวลานั้นเนี่ยของแท้คงจะไม่ได้อยู่ที่ที่ที่มันควรจะอยู่ น่าจะอยู่ที่อื่น
คดีนี้ในฐานะที่เป็นทนายนะคะ

สู้ยากในเรื่องของลักษณะคำถาม
แล้วก็สู้ยากในเรื่องของบุคลากร

การที่ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเราเนี่ย
ไปเป็นโจทย์ร่วมกับพนักงานอัยการนี่นะครับ
เราก็จะเป็นการเป็นเหมือนกับกองหนุน
พนักงานในการถามถ้าหัวหน้าท่านถามขาดตกบกพร่อง
ตรงไหนเราก็จะได้ตกเติมเสริมแต่งให้มันสมบูรณ์ขึ้น
จริงแล้วเนี่ยนะคะคดีนี้คุณพ่อไม่ได้ให้

แต่เห็นข่าวกรณีชายพิการ ถูกฆ่า

ทำไมทำไมถึงรับทำคดีนี้ทั้งที่ไม่ได้เริ่มมาตั้งแต่ต้นนะคะ
คือปกติแล้วคุณสาธรณ์เนี่ยแกติดต่อผมมาเยอะมากเป็นสิบสิบครั้งเลย
แต่ผมก็ไม่ว่างช่วงนั้นมันออกรายการออกอะไรเยอะแยะมากมาย
ปรากฏว่าพอผมนัดเจอคุณสาธรเนี่ย
เล่าให้ผมฟังเนี่ยผมนึกถึงตอนไหนรู้ไหมฮะ
นึกถึงตอนที่น้องโยโย่เนี่ยเขาร่วงลงมา
และขณะที่เขาร่วงลงมาเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าตัวเขากำลังจะตาย

แล้วเราเหมือนกับว่าเราเอาจิตใจเราไปอยู่ตรงนั้น
คนที่รู้ว่าวินาทีนั้นกำลังจะตายเนี่ยเขาเป็นยังไง
น้องโยโย่เนี่ยถ้าเป็นลูกเราแล้วเราจะเป็นยังไง
แล้วทำไมการที่คุณทุจริตขนาดนี้เนี่ย
ถ้าเกิดกับลูกหลานไม่ใช่ลูกหลานคุณคุณไม่รู้หรอก
แต่ถ้าเกิดลูกหลานคุณคุณจะรู้เลยว่า
คุณทำให้คนที่เป็นอนาคตของชาตินี่นะฮะ
สูญเสียไปทั้งสองคนหรืออาจจะมากกว่าสองคน
ถ้าวันนั้นเนี่ย ครูฝึกเนี่ยไม่มีการกระตุกล่มอีก สี่ห้า คนนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อคดีนี้เนี่ยเข้ามาสู่ผมเนี่ย
ผมเลย ผมดีใจนะที่ได้ทำคดีนี้
ผมดีใจที่ได้ช่วยเหลือคุณสาธรณ์
ผมดีใจที่ได้เป็นเหมือนกับตัวแทนของน้องโยโย
ที่เรียกหาความเป็นธรรมให้กับสังคมให้กับประเทศชาติ ค่ะ
นะครับ ที่ผ่านมาค่ะคุณพ่อดูแล้วลักษณะการอธิบายของพ่อเนี่ย
คือข้อมูลอยู่ในตัวคุณพ่อเต็มไปหมดเลย
แล้วก็ตามข่าวเนี่ยมีทั้งโดนขู่
ครับแล้วก็มีเรื่องในครอบครัวกันด้วย
เอางี้ก่อนนะ เอาวินาทีที่พ่อเห็นก่อน
พ่อวิ่งเข้าไปทันทีไหมที่ร่างที่พ่อเห็นว่าร่วงลงจากเครื่องบินถึงพื้น
คือพอเห็นว่ามีมีร่มที่ไม่กลางล่วงลงถึงพื้น
ขณะนั้นเนี่ย ผมกับเพื่อนผู้ปกครองด้วยกันที่ไปดูเนี่ย

เราอยากจะเข้าไป แต่ทางเจ้าหน้าที่ห้ามไม่ให้เข้าไป
เราก็ได้แต่รอฟังข่าวอยู่ริมสนามโดด
จนเราตรวจสอบกับเพื่อนของโย่ว่าโย่โดดลงมาแล้วแน่นอน
แต่โดดแล้วไม่มารายงานตัวผมเริ่มใจไม่ดี
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นั่นบอกว่าคนบาดคนเจ็บเนี่ยถูกส่งไปโรงพยาบาลหัวหิน
ผมก็ขับรถไปที่โรงพยาบาลหัวหินจากค่ายไปโรงพยาบาลหัวหิน
โรงพยาบาลหัวหินบอกว่าไม่มีไม่มีผู้บาดเจ็บ มา
ผมก็กลับไปที่สนาม ก็มีการห้ามกันอีก
ซึ่งถึงตอนนี้รอบสองผมผมไม่ฟังแล้ว ผมรีบ วิ่งเข้าไป ค่ะ
ระยะทางประมาณสัก ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร
ผมเข้าไปผมเห็นร่างเด็กคนหนึ่งนอนนอนอยู่แล้ว
ผมรู้ว่าตายแล้ว ตายแล้วอยู่ริมสนามโดด
พอผมเข้าไปถึง ผมเห็นหมวกที่เขาใส่
มันเลขศูนย์หกเป็นเลขที่เขาโทรบอกผม
คืนก่อนโดดว่าโยจะใส่หมวกเลขศูนย์หกนะ
พอผมเห็นหมวกเลขศูนย์หก พร้อมกับเข้าไปดู หน้าเขา
หน้าเขากระแทกคว่ำลงกับพื้นแบนเป็นจานข้าว

เพราะว่าวันนั้นคุณพ่อของฟิลไม่ได้ไปดู
ใช่ครับ ศพของฟิลเนี่ย จะห่างออกไปจากสนามโดดค่อนข้างไกล
เพราะตกในป่า ทราบว่าใช้เวลาหากันเป็นชั่วโมงชั่วโมง
กว่าจะเจอศพของฟิลแต่ของโย่นี่เห็นง่าย
เพราะตกอยู่ริมริมสนามเป็นลานกว้าง
แต่ผมไปเห็นศพของฟิลตอนที่เขาหาเจอแล้ว
แล้วส่งมาโรงพยาบาลชะอำมานอนอยู่ในห้องดับจิต
ห้องทำศพคู่กับโย่ ผม
ผมเห็นทั้งสองสองสองราย

มันอาจจะบอกทรงคดีก็ได้ว่ามันไม่ได้ง่ายนักเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ที่พ่อทำเนี่ยเป้าหมายสูงสุดคืออะไร?
คือเมื่อวานนี้เนี่ย ทางอุตสาหกรรมการบินเนี่ย
ได้เสนอให้เงินให้กับโจทย์ที่ หนึ่ง สอง
คือผมสองคือพ่อฟิลสามคือแม่ฟิล สี่คืออดีตภรรยาผม ค่ะ
โดยแลกกับ การที่ทั้งสี่คนจะต้องถอนฟ้องในคดีแพ่ง
และไม่เข้าไปเป็นโจทย์ร่วม กับอัยการในคดีอาญา ค่ะ ค่ะ
โจทย์ที่ สอง สาม และ สี่ รับเงิน สองจุดห้า ล้านบาท สองล้านห้าแสนบาท ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เซ็นหนังสือยินยอมว่า จะไม่ฟ้องแพ่ง
และไม่ดำเนินและไม่เข้าไปเป็นโจทย์ร่วมในคดีอาญา ค่ะ
มีผมซึ่งเป็นโจทย์ที่หนึ่งเพียงคนเดียวที่ไม่ขอรับเงินสองล้านห้าแสนบาท

ผมไม่ได้ให้ความสำคัญคดีแพ่งเท่ากับคดีอาญานะครับ
คดีแพ่งเนี่ย ถ้าศาลตัดสินแล้ว ถึงออกมาน้อยกว่า สองจุดห้า ล้านบาท
ผมก็น้อมรับการตัดสิน
แต่ผมให้ความสำคัญกับคดีอาญา

ถ้าคนทำผิดแล้วไม่ได้รับโทษ
ใช้เงินซื้อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ต่อไปคุณจอมขวัญฆ่าคนตายแล้วคุณจอมขวัญจ่ายเงินแล้วจบ
ต่อไปคุณจอมขวัญจะมีคุณลักษณะนิสัยอย่างไร

ถ้าคุณจอมขวัญไม่ได้รับโทษอาญา

หมดเวลาของรายการและที่ฉันพูดปิดท้ายให้ว่า

พรุ่งนี้เขารับกระบี่เรียนเข้าใจถูกนะคะ

ยินดีกับนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นหกสิบเก้านะคะ

ขอบคุณทนายค่ะ ขอบคุณค่ะ ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป